คุณวิมลวันธรรมพักดีสวัสดีฮะ

สถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่คลี่คลายเลยนะคะ
แม้ว่าทางตำรวจจะสามารถ ขอคืนพื้นที่
ส่วนแยกสามเหลี่ยมดินแดงได้แล้วนะคะ
แต่ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมหลายร้อยคนนะคะยังคงปักหลักอยู่ที่บริเวณถนนประชาสงเคราะห์เดี๋ยวเรา จะ อืม อืม

ป้อมตำรวจป้อมตำรวจด้านขวามือนะคะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมายังไม่ทราบว่าฝีมือของฝ่ายใดนะคะ
นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตำรวจเนี่ยตัดสินใจใช้รถจีโน่ค่ะ
เข้าไประงับเพลิงที่ แทนได้นะคะ
ส่วนหลังแยกดินแดงไปเราจะเห็นนะคะว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมมากเลยทีเดียวนะคะ
ที่ยังคงปักหลักปะทะกับทางตำรวจควบคุมฝูงชนอยู่ที่บริเวณถนนประชาสงเคราะห์นะคะ
มีอาวุธเป็นลูกหินมีลักษณะคล้ายกับประทัดยักษ์ปลามาใส่เจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องค่ะ
ขณะเดียวกันทางตำรวจเองก็ยิงแก๊สน้ำตากลับไปที่กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ก็ยังสถานการณ์ในขณะนี้ยังไม่สามารถที่จะควบคุมได้ค่ะ
ณตอนนี้มีการใช้กระสุนยางและแก๊สน้ำตามานานหรือยังฮะ
เริ่มจากการปาประทัดยักษ์จากทางกลุ่มผู้ชุมนุมก่อนด้วยสายตาที่ฉันเห็นนะคะแต่ว่า
ทางด้านเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ใช้กระสุน
ไม่ยืนยันว่าเป็นกระสุนยางก่อนหรือว่าแก๊สน้ำตาก่อนนะคะ
แต่จากปลอกกระสุนที่ที่ฉันเห็นด้วยสายตาอยู่บนพื้นถนนเนี่ย
ก็มีทั้งปลอกของกระสุนยางแล้วก็ปลอกของแก๊สน้ำตาด้วยค่ะ
ณตอนนี้คาร์ม็อบทั้งหลายคาร์ม็อบยังอยู่ไหมครับ
ค่ะม็อบตอนนี้แบ่งออกเป็นสองสายนะคะสายหนึ่งเนี่ยไป
สายหนึ่งก็คือยังคงปะทะกับเจ้าหน้าที่อยู่ที่แยกสามเหลี่ยมดินแดง
ขบวนออกจากราชประสงค์ตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงค่ะ
เพราะฉะนั้นจุดที่ยังประทะกันอยู่ในขณะนี้ก็คือบริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นนะตอนนี้การจราจรตรงจุดตรงไหนที่ไม่สามารถใช้ใช้พื้นผิวการจราจรได้ฮะ
ปิดไปโดยถาวรเลยก็คือแยกสามเหลี่ยมดินแดง
ไม่ว่าจะเป็นที่ถนนพื้นราบแล้วก็บนทางด่วนเองนะคะ
เพราะว่าตำรวจปิดการจราจรไปแล้ว
บนทางด่วนดินแดงจะมีเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนไปอยู่สูงผมนะคะ
เพื่อที่จะดูแลในส่วนของความเรียบร้อย
แล้วก็ภาพที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
ก็เป็นการยิงแก๊สน้ำตาของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปที่กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
เราจะเห็นได้ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเองนั้นก็แตกกระเจิงกันไป
กระจายกันเช่นกันทุกครั้งที่มีการยิงแก๊สน้ำตาจากทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
ณตอนนี้เขามีการเอาแก๊สน้ำตาเอาง่ายคืออยู่บนทางด่วน
แล้วก็ยิงลงมาตรงพื้นผิวการจราจรถูกต้องไหมฮะ
อันนั้นดิฉันไม่ยืนยันนะคะเพราะว่าไม่เห็นการยิงจากบนทางด่วน
แต่ว่าที่ฉันยืนยันที่ว่าเห็นเจ้าหน้าที่ขึ้นไปบนทางด่วน
ดินแดงบริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงค่ะ
ตอนนี้เป้าหมายของผู้ชุมนุมเขาจะไปไหนกันต่อบ้าง
เขาได้มีตารางกับเขาบ้างไหมฮะได้มี
มีได้บอกบ้างไหมว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเป้าหมายต่อไปคืออะไรครับ
สำหรับการเคลื่อนขบวนของกลุ่มคาร์มอบวันนี้
เป็นสถานที่สุดท้ายแล้วก็ประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วนะคะ

แล้วก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะยุติการชุมนุมเมื่อใด

ปักหลักปะทะกับกลุ่มเจ้าหน้าที่อยู่จนถึงเวลาประมาณสาม

แล้วนะคะคุณมดดำเห็นภาพไหมคะ ฮะเห็นแล้วฮะ

กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะมีการกรูเข้ามาใส่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่

ก็กรูเข้าไปเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะแพนภาพให้เห็นนะคะ
เราดูภาพกันสดเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ตอนนี้
เอาละฮะเราต้องปล่อยให้ดูการภาพ

กระสุนยางยิงเข้าไปนะคะ อืม มีเสียงยิงอย่างต่อเนื่องนะคะ
อันนี้มีการยิงกระสุนยางเกิดขึ้นแล้วถูกต้องนะคะ

ตัดภาพเลยเนาะ เราขอตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมในขณะนี้นะคะถอยร่นไปในถนน หลังจากที่โดนทางเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้กระสุนยางยิงสกัดเข้านะคะ ฮะ เราขออนุญาตตัดภาพไปสักแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ คุณวิมลวันตอนนี้คุณวิมล

ปลอดภัยหรือเปล่า อยู่ที่ปลอดภัยค่ะมีสถาน

หลังแนวของทางตำรวจค่ะแต่ว่าเสียงคล้ายคล้ายกับประทัดยักษ์เนี่ย
ก็ยังดังอย่างต่อเนื่องค่ะ คุณวิมลวันเก่งเนาะ อืม ค่ะ คุณคุณ แฟนคลับของข่าวใส่ไข่นะคะ
มีรถบางส่วนเนี่ยที่ยังพยายามที่จะเข้ามาใช้
พื้นที่ของสามเหลี่ยมดินแดงในส่วนของ
ถนนประชาสงเคราะห์นะคะจะซ่อม

กันอยู่นะคะเดี๋ยวจะโดนลูกหลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะวันนี้ตอนนี้รถเมย์ยังอยู่แถวนั้นอยู่เลยนะฮะ

ล่าสุดคือพี่รถเมย์พยายามจะกลับรถมาที่สถานีนะคะแต่
ตอนนี้คือตรงปิดข้ามแยกสุธิศาลติดอยู่
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ เข้ามาคุมพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นภาพนี้เราขออนุญาตปล่อยภาพให้คนได้ดูให้ให้ประชาชนได้ดูกันนะครับ
นี่เป็นภาพสดที่เรามาจากสามเหลี่ยมดินแดงเลย
กำลังอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมดู ที่พยายามที่จะกลับมาควบคุมสถานการณ์แยกสามเหลี่ยมดินแดงอีกครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ปะทะกันตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
มีการปาประทัดยักษ์แล้วก็ยิงแก๊สน้ำตาอย่างต่อเนื่อง
และสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะคะ
หลังจากที่ป้อมตำรวจแยกดินแดง
ถูกเผาโดยกลุ่มที่ไม่ทราบฝ่ายนะคะ
ในขณะนี้ค่ะตำรวจกำลังเข้ามา

ซึ่งอยู่ฝั่งถนนประชาสงเคราะห์
อยู่ในฝั่งของถนนพระประชาสงเคราะห์

ก็เลยทำให้การควบคุมสถานการณ์นั้น

เดี๋ยวเราชมบรรยากาศสดตอนนี้เลยนะคะ

ควบคุมฝูงชนที่ใช้กระบอง

หมวดสองหมวดสองอยู่ไหน
ไปแล้วนะคะ
หมวดสองตามมา รักษาแนวไว้หมวดสอง
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
เข้าไปเข้าไป
คุมพื้นที่ให้ได้นะคะ

กลุ่มผู้ชุมนุมวิ่ง หลบ

ถนนประชาสงเคราะห์ค่ะ เดี๋ยว
ให้เห็นภาพให้เยอะที่สุด
เป็นรูปไหมเที่ยว
นู่น เดี๋ยวระวัง

เค
เรากำลังจะเข้าไป
ใกล้ที่สุดนะคะมันก็อยู่แนวหลังของ
ตำรวจ
เอียงซ้ายทางซ้าย

โอเค thank you.

เดินไปข้างหน้า
ระวังระวังลูกบอล
ตรงตรงตรง ตรงตรงตรง
นี้แหละนี่แหละได้แล้วได้แล้ว
เพราะตอนนี้ก็ไม่มีเวลาให้เข้าไปที่นี่
จับเข้าไปเลย
เพราะตอนนี้ก็ไม่มีเวลาให้เข้าไปที่นี่
เพราะตอนนี้ก็ไม่มีเวลาให้เข้าไปที่นี่

เพราะตอนนี้ก็ไม่มีเวลาให้เข้าไปที่นี่
เพราะตอนนี้ก็ไม่มีเวลาให้เข้าไปที่นี่
เพราะตอนนี้ก็ไม่มีเวลาให้เข้าไปที่นี่

เพราะตอนนี้ก็ไม่มีเวลาให้เข้าไปที่นี่

เพราะตอนนี้ก็ไม่มีเวลาให้เข้าไปที่นี่
พี่เยอะพี่เยอะถ่ายไว้ก่อนเลยนะ

เดี๋ยวพี่ผมแจ็ค
ตอนนี้เราจะเห็น
ภาพนะคะของตำรวจชุด

กำลังลุกคืบกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปจนถึง
บริเวณที่แฟลต์ดินแดงแล้วนะคะแต่ว่ากำลัง
ส่วนมากเนี่ยจะอยู่บริเวณใต้ทางด่วนดิน
งเพื่อรอเสริมกำลังเข้าไป
ยังไม่แน่ชัดว่าจะ
เพราะตอนนี้ก็ไม่มีเวลาให้เข้าไปที่นี่
ใกล้กับแฟลต์ดินแดงตอนนี้นะคะมี
กลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนเท่าใดนะคะแต่
เรายังคงเห็น การปลาประทัดยักษ
อย่างต่อเนื่องนะคะจากการได้ยิน
เสียงดัง แล้วก็ทาง
ตำรวจเองก็ยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่กลุ่ม
ผู้ชุมนุมพวยพุ่งออกมาอย่างต่อเนื่อง
ทำให้เห็นว่าในขณะนี้

เป็นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะ ยังเห็น
ควันของแก๊สน้ำตาแล้วก็

ถ้าเราเห็นอยู่ตอนนี้อยู่ตรงสะพานข้าม
ถนนนะคะ สะพานคนข้ามนะคะ เจ้าหน้าที่
ส่วนมากยังคงปักหลักอยู่ที่
ใต้ทางด่วนนะคะ มี
ทางด้านของ ท่านรองโฆษก

ชนะพัฒนาเจริญนะคะมาควบคุมแถ
เพราะตอนนี้ก็ไม่มีเวลาให้เข้าไปที่นี่
นะคะ ตอนนี้ฝุ่น ของการ
ปะทะกันยังพวยพุ่งอยู่ที่ ตรง

นะคะเราเห็น ตำรวจที่เข้าไปในพื้น
ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้อีกนิด
หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราคุณผู้ชมตามเรามานะคะเพื่อที่จะไป
สถานการณ์ใกล้ที่สุดนะคะแต่
ทางเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าเข้าไปได้ต้องระมัดระวัง
ตรงจุดนี้นะคะ
ผู้ชมก็จะเป็น ถนนดินแดง
แจ้งประชาสงเคราะห์นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นะคะก็ยังคงปักหลักอยู่ที่บริเวณแฟลตดินแดงนะคะ
ที่จะพยายามควบคุมสถานการณ์ ไม่ให้ยืดเยื้อยาวนานเช่นครั้งที่ผ่านมานะคะ
เราน่าจะเข้าไป เราน่าจะ
เข้าใกล้ที่สุดได้แค่นี้แล้วนะคะ

ดูเหมือนว่าทางตำรวจจะถอนกำลังบางส่วนออกมานะคะ

แล้วก็บางส่วนยังคงตรึงกำลังอยู่ที่ หน้าโรงเรียน
โรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนอะไรนะ พี่ปูพี่ปูจะบอก
โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์นะคะ

คะ
ทางเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือให้สื่อมวลชนออกมาจากพื้นที่นะคะ เพื่อความปลอดภัย
ก็จนถึงเวลา
ซึ่งตอนนี้ก็สามารถที่จะทำได้สำเร็จแล้วนะคะแล้วก็ลุกคืบจนกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะเข้าไปที่ ทางด้านของแยกประชาสงเคราะห์นะคะแล้วก็

โฆษกสำนักงานตำรวจรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะกำลังจะมีการแถลง

การควบคุมสถานการณ์ครั้งนี้ต่อไปค่ะ แองจี้แต่ตอนนี้กำลัง พร้อมค่ะ

คุณวิมลวันดูแลตัวเองแล้วเราจะทำเป็นภาพเล็กนะฮะ
ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นทันทีเราจะขอตัดสลับทันทีนะครับ